พระลูกวัดฉุนพระพี่พระรุ่นพี่
ปรากฏมีการฟันเข้าไปที่ใบหน้าคุณจมูกเกือบขาด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังในวัดแห่งหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ต้องรุดไปตรวจสอบภายในวัดเลยนะฮะ
ตำรวจสพเมืองตรังเข้าตรวจสอบเหตุพระใช้อาวุธมีดฟันพระด้วยกัน
จนได้รับบาดเจ็บที่เกิดเหตุเนี่ยภายในสำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์ที่หมู่สิบสองตำบลน้ำผุดนะครับ
ไปตรวจสอบพบโอ้โหหยดเลือดบนพื้นจำนวนมาก
ผู้บาดเจ็บก็คือพระสุเทพธนจาโรหรือว่าหลวงพี่แจ๊ส
ไม่ใช่ในหนังนะไม่ใช่ชื่อหนังนะแต่ชื่อท่านคือหลวงพี่แจ๊ส
อายุท่านหกสิบสามปีแล้วเป็นพระลูกวัดได้รับบาดเจ็บครับ
ถูกฟันด้วยมีดพระเข้าที่ใบหน้าปากและจมูกเป็นแผลชะกัน
คือพระลูกวัดรูปอื่นบอกว่าโอ้โหเห็นบาดแผลแล้วพระสุเทพจมูกแทบขาดเลยนะฮะ
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลตรังไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหนก็คือหลวงพี่พระธนกฤษหรือว่านายธนกฤษ
อายุสามสิบปีเป็นพระลูกวัดด้วยกัน
หลังก่อเหตุได้นั่งรอมอบตัวอยู่ในสาราการประเรียน
พร้อมกับของกลางมีดพระหนึ่งเล่ม
แล้วก็ตัวเขาก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจก็เลยนำให้หัวหน้าสำนักสงฆ์เนี่ย
ทำการศึกทันทีกลายเป็นแค่นายธนกฤษแล้วนะครับ
นายธนกฤษเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาได้โทรศัพท์หาหลวงพี่แจ๊ส

บอกว่ากิจนิมนต์งานต่อไปเนี่ย
ผมขอไปแทนหลวงพี่ได้ไหม

อีกอย่างหลวงพี่แจ๊สที่มีกิจนิมนต์
ท่านมีติดต่อกัน สี่ห้า งานแล้ว

กิจนิมนต์ต่อไปขอผมไปทำงานบ้างนะครับ
แต่ว่าหลวงพี่แจ๊สพูดสวนกลับมา

เพราะขณะพระอาจารย์ยังไม่เคยสั่งเลย

เป็นพระรุ่นพี่ของพระธนกฤษ

มาพูดมากล่าวมาสั่งแบบนี้นะครับ
ทีนี้พอพระธนกิจได้ยินดังนั้น

เดินไปหาหลวงพี่แจ๊สที่กุฏิ

วางอยู่หน้ากุฏิของพระอีกรูปหนึ่ง
เลยหยิบติดมือไปด้วยฮะ พอ

เข้ามาแยกกันนะฮะ ถึงแกไปกิจนิมนต์นั้น ทุกทุกรอบเลยแกจะไปทุกรอบเลย ถึงว่าวันนี้
ก็แกว่าไม่ไปไม่ได้แกไป ก็ผมว่าอะผักไอ้ผมไปมั่งแล้ว

ก็ให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชน
ขณะที่พระลูกวัดรูปอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็คือพระพิพัฒน์
พระพิพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าปัญหามาจากเรื่องของกิจนิมนต์แล้วฮะ
สำหรับนายธนกิจผู้ก่อเหตุจริงแล้วตอนมาบวชเป็นพระก็เงียบนะ
แต่หากไม่ได้อะไรตามใจก็จะโมโหนะครับจะชอบลงไม้ลงมือ

อดีตพระธนกฤษก็เคยชกต่อยกับพระในวัดเดียวกันมาแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนระบุว่าตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า
อดีตพระธนกฤษนั้นเป็นผู้ป่วย จิตเวช ของโรงพยาบาลตรังด้วยนะครับไกลนิดเดียว
และเคยมีประวัติถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด

โดยจะครบหนึ่งพรรษาหรือสามเดือนในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้แล้วนะครับ
ล่าสุดฮะทีมข่าวของเราตรวจสอบเมื่อเช้านี้นะฮะ
นายวีรเทพสาริยสุนทรอายุห้าสิบแปดปี
พร้อมด้วยผู้เป็นแม่และญาติพี่น้องของนายธนกฤษ
ได้เดินทางมาพูดคุยกับพระเคารพยติโกหัวหน้าสำนักสงฆ์

บอกว่าหลังเกิดเหตุก็เสียใจนะฮะ
เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกชายจะทำไปแบบนั้น

ผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะฮะ

เคยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง

แล้วก็ยังเคยติดยาเสพติดอย่างหนัก
จนต้องคดีถูกนำไปบำบัดก็แล้ว
ถูกติดคุกติดตารางก็แล้ว
แล้วก็สร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ตลอดนะครับ
โดนใครด่าใครตำหนิหน่อยก็ไม่พอใจ
ทีนี้พ่อก็พยายามจะสอนเข้ามาตลอดนะครับ
ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมจะต้องอดทน
แต่ลูกไม่อดทนเลยชอบใช้แต่อารมณ์นะครับ

หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

หรือว่ายื่นประกันตัวลูกชายเด็ดขาด
เพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำนะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็ช่วยลูกมาเยอะแล้ว
และการที่มาบวชก็เป็นเจตนาของลูกเอง

แต่สุดท้ายก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย

อืมนะฮะเรื่องของกรรมกรรมกรรมใครกรรมมันเนี่ยนะฮะ

แต่แผลที่ถูกฟันจนจมูกแหว่งนะคุณ
หมอเย็บแผลตรงจมูกสี่สิบกว่าเข็ม
ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ